เป็นเรือใดหมึกชนกับเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่
ปรากฏว่าทำให้ลูกเรือนะฮะคอขาดเลยคุณ
คอขาดตอนนี้ยังหาศีรษะไม่เจอนะครับ
ส่วนลูกเรือคนอื่นก็มีทั้งศูนย์หาย

คุณผู้ชมฮะอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ

คุณดูไซส์เรือสองลำนี้สิ
เรือบรรทุกน้ำมันใหญ่มากนะครับ
เรือใดหมึกเลยเล็กไปเลยนะครับ
ชนกับเรือประมงใดหมึกชื่อว่าทะเลนำโชคแปดนะครับ

เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือลูกเรือประมงไว้ได้สามคนนะฮะ
ก็คือนายสมพงศ์เจริญศักดิ์หรือว่าไต้กงเรือ
นายชิตตาแล้วก็นายโกอูลูกเรือสัญชาติเมียนมานะครับ
ตอนนี้ยังเร่งค้นหานายมานพวันโทน
ลูกเรือคนไทยที่ศูนย์หายยังไม่พบตัวนะครับ
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพบศีรษะของนายไพรวันชิดอุดม
ลูกเรือประมงสัญชาติลาวที่เสียชีวิตจากแรงกระแทกขณะเกิดเหตุนะครับ
ส่วนร่างของนายไพรวันกระเด็นตกเรือไป
เจ้าหน้าที่ยังไม่พบขออภัยคุณผู้ชม
ภาพนี้สยองมากเห็นแต่หัว

ตัวไม่อยู่แล้วนะครับตัวตกน้ำตกท่าไปนะฮะ
หลังเกิดเหตุทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
สั่งเร่งช่วยเหลือโดยนำเรือตรวจการประมงสองสองศูนย์
ไปเทียบเรือประมงปากน้ำหลังสวน

รวมถึงร่างที่ไร้ศีรษะนะครับของนายไพรวัน
ที่เสียชีวิตและยังหาไม่เจอด้วยนะครับ
ส่วนศีรษะของนายไพรวัลหน่วยกู้ภัยนำส่ง
โรงพยาบาลปากน้ำหลังสวนให้แพทย์ชันสูตรด้วยนะฮะ

ยังให้สอบสวนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้